จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้
ตำรวจภูทรเมืองปัตตานีได้ขออำนาจศาล
ขออนุมัติออกหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุคาร์บอม

เจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจสอบจักรยานยนต์บอม
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุในพื้นที่
พบว่าคนร้ายไปขโมยมาจากการก่อเหตุในพื้นที่อำเภอตากใบ
เมื่อ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
พันตำรวจโทสารวุฒิเกาะสมันรองหัวหน้ากองพิสูจน์

โรงเรียนบ้านตาบาตำบลเจ๊เหอำเภอตักใบ
จากการตรวจสอบพบว่ารถจักรยานยนต์บอม

เป็นของผู้เสียชีวิตที่ถูกคนร้ายลอบยิง
เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ในพื้นที่บ้านยูโยอำเภอตากใบ
ด้านนาวาโทกฤษณะยวงสะอาด
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบเอ็ด
บอกว่าเบื้องต้นผู้ที่ก่อเหตุ
เป็นกลุ่มนายรอมลีเจ๊ยิ
โดยทหารจะใช้กฎอายการศึกนะคะ
ในการปิดล้อมตรวจค้นบ้านต้องสงสัย
ที่ใช้เป็นที่กบดานในการวางแผนก่อเหตุในครั้งนี้
ส่วนศพของนายมะเย็งและเด็กหญิงมิตราวะบะ

เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว

ล่าสุดตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ
แต่ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตากใบ
ขณะที่พันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกอง
โดยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
บอกว่าพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่
ได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมสั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส

เพื่อให้ตำรวจนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบ
และรวบรวมพยานหลักฐานติดตามผู้ก่อเหตุโดยเร็ว

โดยเฉพาะกลุ่มองค์กรเครือข่ายที่เคลื่อนไหว

ได้ออกมาร่วมกันประนามกลุ่มคนร้ายที่เกาะเหตุในครั้งนี้
ด้านสภานักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม
จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ออกแถลงการ
ประนามการกระทำของผู้ไม่หวังดีในครั้งนี้
และต่อต้านการใช้ความรุนแรง

และเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน

ตำรวจภูทรได้ขออำนาจศาลนะคะเพื่ออนุมัติออกหมายจับ
นายฮากีมดอเลาะอายุ สามสิบสอง ปี ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคาร์บอม
โรงแรมเซาเทิร์นวิวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ยังพบว่านายการินมีหมายจับอีกหลายคดีค่ะโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับ
เหตุลอบวางระเบิด เจ็ด จังหวัดภาคใต้ที่ห้างสรรพสินค้า
เทสโก้โลตัสนครศรีธรรมราชนะคะ